อย่างที่บอกไปแหละเอาเป็นว่าเราเจอน้องแล้วก็ถือว่าเป็น ข่าวดีนะคะ ค่ะ
แล้วก็ดาราทุกคนเลยโอ้โหทั่วทั้งวงการเมื่อวานนี้

แต่บอกเลยว่าบอลไม่ได้ไม่มีใครสนใจนะเมื่อวานนี้
เพราะว่าพุ่งไปเรื่องเดียวเลยกับความสนใจของที่หลายคนร่วมแสดงความยินดีกันนะคะ

หลายคนก็เลยโพสต์ผ่านในอินสตราแกรมแล้วก็โลกโซเชียลของตัวเองนะ
คุณโอปอลปานิสราแคปหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรานี่แหละค่ะ
ที่มีคุณก๊อฟทัศนัยโคตรทองนะผู้ประกาศข่าวของเรารายงานสดอยู่
หรือว่าจะเป็นพี่บอยปกรณ์ค่ะไม้พัทรเดชดีเจเช้า
โมเมนต์แห่งความดีใจสุดขีดนี้จากภาพหน้าจอของไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
รวมไปถึงคู่หวานพุทธจุ๋ยแล้วก็ดีเจเป้ด้วย
ที่สนิทกันเหลือเกินกับผู้ประกาศข่าวพี่อุ๋ยภาคภูมิ
เมื่อวานนี้โอ้โหทำงานอย่างเต็มกำลังเลยคุณผู้ชม
ตั้งแต่สองทุ่มกว่าลากยาวกันไปจนถึงตีสองนะ
ด้วยความดีใจก็คอยรายงานข่าวสถานการณ์ต่างให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ

เห็นภาพน่ารักแบบนี้นะทีมงานไทยรัฐทีวีของเราก็ปลื้มใจเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็อยากจะฝากให้ตลอดทั้งวันนี้ค่ะใครที่อยากจะเกาะติดสถานการณ์นะคะ
ว่าตอนนี้น้องจะออกจากถ้ำได้หรือยังนะคะ
แล้วก็ถึงโรงพยาบาลเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยก็รอติดตามกันไปตลอดทั้งวันเลยนั่นเองนะคะ
เพราะว่าทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ก็เตรียมพร้อมรับน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนแล้วนั่นเองนะคะ
แล้วก็ที่เตียงผู้ป่วยเห็นบอกว่ามีความน่ารักด้วยคุณ
เขาแปะชื่อเอาไว้แล้วก็เขียนว่าต้อนรับหมูป่ากลับบ้านนั่นเองนะคะ
เออก็ดูแบบนี้แล้วก็เชื่อว่าหลายหน่วยงานเนี่ย
โอ้โหยังคงทำงานกันอย่างเต็มที่
แม้ว่าจะเจอแล้วภารกิจสำเร็จแล้วแต่ยังเหลืออีกหนึ่งอย่าง
ก็คือต้องให้เขาสำเร็จเอาออกมาก่อน
สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือน้ำตาไหลเป็นน้ำตาของความดีใจนะคะคุณ
คุณทัศนัยโค้ทองเนี่ยเห็นเลยเมื่อวานนี้ดิฉันนะคะ
แต่ละคนน้ำตาไหลจริงไปสัมภาษณ์กันเอง
ก็ยังมีน้ำตาไหลกันเองนะคะไม่ต่างจากคนทางบ้านหรือว่าพวกดาราหรือนักแสดงนะคะ